นับจากวันนี้เหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ
ซึ่งในปีนี้นะครับมีจำนวนทีมลดลงเหลือ สิบหก ทีม
รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงเรื่องของโคต้านักเตะต่างชาติด้วยครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับมีการแถลงข่าวเปิดตัว
มีเหล่าบรรดาสโมสรและนักเตะเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก
แข่งกันจำนวน สามสิบ นัดและจะเปิดสนามกันวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้
จากนี้ในปีนี้ฟุตบอลไทยลีกยังเป็นปีแรก
ที่นำโคต้านักเตะอาเซียนในระบบ สามบวกหนึ่งบวกหนึ่ง มาใช้
ซึ่งแข้งอาเซียนจะสามารถลงสนามเพิ่มเติมจากปกติได้อีก สาม คน
นายกรวีปริศนานันทกุลรักษาการเลขาธิการสมคมกีฬาฟุตบอล
เปิดเผยถึงปีนี้นะครับว่าน่าจะเป็นปีที่ขับเคี่ยวกันอย่างสนุก
เพราะทุกทีมต่างเตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดี
เพื่อยิงสัญญาณสดจากแต่ละสนาม
ก่อนจะส่งสัญญาณไปที่ผู้ตัดสินหากมีจังหวะสำคัญเกิดขึ้น
ในเรื่องนี้ทางสมาคมนะครับจะทดลองใช้ในช่วงแรกว่าจะเกิดปัญหาหรือไม่
ในช่วงที่การแข่งขันแข่งพร้อมกันแต่ก็ยังมั่นใจนะครับ
ว่าจะใช้งานได้โดยไม่ติดปัญหา
ไทยลีก สองพันสิบเก้า นะครับก็จะเปิดสนามกันวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้
ขณะเดียวกันนะครับนายกรวียังเปิดเผยด้วยนะครับ
เพื่อเป็นเกณฑ์กำหนดโคต้าของสโมสรไทยในปี สองพัน
ซึ่งขณะนี้ประเทศไทยมีคะแนนอยู่ในลำดับที่สี่ของโซนตะวันออก
และมีโอกาสที่จะได้โคต้าจาก หนึ่งบวกสอง เพิ่มเป็น สองบวกสอง
เป็นรอบแบ่งกลุ่มสองทีมเพลย์ออฟหนึ่งทีมแล้วก็รอบคัดเลือกหนึ่งทีมนะครับ
และคงอันดับสี่ในการประกาศอันดับสิ้นปี สองพันสิบเก้า ได้
จึงต้องลุ้นให้ทีมจากไทยทำผลงานเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดครับ
ผมหวังนะครับว่าประเทศไทยของพวกเราเนี่ยจะได้ โอกาสที่เพิ่มมากขึ้น
จากการไปแข่งขันในเวทีระดับเอเชียนะครับ
ซึ่งก็มีความหวังที่เป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับ
ซึ่งก็แน่นอนมันจะเป็นการยกระดับมาตรฐานในการจัดการแข่งขัน
ยกระดับมาตรฐานการแข่งขันในประเทศ
แล้วก็เป็นการตอกย้ำว่าลีกของประเทศไทยนั้นเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนนะครับ